อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปของลูกสาวคนเล็กน้องแตงไทย
พ่อหนูไปเที่ยว
ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะคะ
ถ้าเห็นพ่อหนูไปเที่ยว
ต้องเรียกเขากลับบ้านนะคะ
เพราะว่าถ้าเขาออกไปข้างนอกเขาจะ
เขาจะไปถ่ายรูปกับผู้หญิงคนอื่น
อ้าวงานเข้าแล้ว
คือเนี่ยเป็นคลิปที่น้องแตงไทยลูกสาวคนเล็กของคุณพ่อแจ๊ดชวนชื่น
และคุณแจงปุณาสาอยากจะส่งไปถึงชาวโซเชียล
บอกว่าถ้าเห็นคุณพ่อแจ๊ดเนี่ยอยู่กับสาวคนไหนก็ตาม
ช่วยบอกเธอกับคุณแม่ที
และจากคลิปนี้ค่ะประกอบกับที่ก่อนหน้านี้
ฝ่ายสาวแจงเองก็ได้โพสต์ข้อความร่ายยาว
ประมาณว่าฝ่ายชายกำลังลืมคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้
เหล่าชาวเน็ตก็เลยจับโยงกันใหญ่เลยว่า
หนุ่มแจ๊ดกำลังนอกใจภรรยาหรือเปล่า
งานนี้พอเจอเจ้าตัวก็เลยต้องรีบเคลียร์สักหน่อยนะคะ

เคยมีลืมวันสำคัญต่างไปบ้างเพราะทำงานเยอะ
ส่วนเรื่องนอกใจไม่เคยมี
แค่นอกกายเท่านั้นเท่านั้นเอง

ผิดครั้งเดียวแล้วสัญญากับเมียว่าจะไม่อีกแล้ว
ซึ่งผมพูดต่อหน้าตรงนี้แล้ว
ต่อหน้าเมียแล้วออกรายการก็พูดแล้ว
ถ้าทำคือเอาง่ายพูดตามภาษาชาวบ้านเป็นคน แล้ว

ก็บอกเมียนะก็ขอโทษเมียร้องไห้ด้วย
รักเมียคนเดียว ไม่มีใครแทนที่เมียได้อีกแล้ว นะจ๊ะ

ครับ ที่น้องแตงไทยอัด อัดคลิปค่ะ ไม่ให้

โอ้แม่ร้ายกาจแก

คนไม่ค่อยพูดแต่ว่า

เขาไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะ

เมื่อกี้ดิฉันนึกว่าดิฉันอ่านสคริปต์ผิดนะ
ไม่เคยนอกใจแต่ว่านอกกาย

สัญญาแบบนี้ เอาเป็นว่านุ่มบ้านไหนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว

อย่าเดินนอกรู่นอกทางนะจ๊ะมันไม่ดีจ้า